คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาเลยค่ะ
คือผู้ชายคนนึงเขาคิดถึงแฟนแล้วคิดถึงกลางดึกด้วยไง
ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปกะจะไปหาแฟน
อีกแค่โลเดียวจะถึงอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุ
รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยแหกโค้งแล้วก็ตกลงไปในบ่อน้ำ
นี่ตกลงไปในนั้นเลยเนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้รถตกลงไปคนขี่รอดมาหวุดหวิดค่ะ

เพราะว่าหลายคนติดตามข่าวนี้แล้วก็อยากรู้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนประมาณตีสี่ที่ผ่านมาค่ะ
เจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิร่วมกับตันยูก็ได้รับแจ้ง

รถจักรยานยนต์แหกโค้งแล้วก็ตกลงไปในบ่อน้ำ
จุดที่เกิดเหตุนะคะอยู่ที่ถนนสายบ้านหนองแฟบที่หมู่เจ็ด
ตำบลศรีกระอางอำเภอบ้านนา
ทีนี้ก็เลยนำกำลังไปช่วยเหลือ
พบในแบงค์อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวนครนายก
ก็ยืนตัวเปียกปอนอยู่เลยค่ะอยู่ริมบ่อน้ำเนี่ย
แล้วตรงนั้นนะคุณผู้ชมน้ำลึกสิบเมตร
แบงค์เล่าให้ฟังขี่รถมอเตอร์ไซค์มา
ทะเบียน สอง ขอไข่บใบไม้ สี่ห้าห้าแปด กรุงเทพมหานคร
ก็มาจากนครนายกจะมาหาแฟนสาวที่บ้านหนองแฟบเนี่ยนะคะ
ทีนี้ก็ขี่มาด้วยความเร็วพอสมควรค่ะไม่ชำนาญเส้นทางด้วย
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุมันเป็นทางโค้ง
เขาพยายามจะบังคับรถแล้วแต่ว่าบังคับไม่อยู่
รถเนี่ยพุ่งลงไปข้างทางตกลงไปในบ่อน้ำขนาดใหญ่ที่ลึกนี่แหละ
ทีนี้พอตกไปแล้วเนี่ยนะนายแบงค์ก็เลยรีบถอดหมวกกันน็อกตะเกียกตะกายขึ้นมาบนฝั่ง
แล้วปล่อยให้รถเนี่ยจมลงไปที่ก้นบ่อทีนี้เดินไปบ้านแฟน
บ้านแฟนอยู่ห่างจากจุดที่เกิดอุบัติเหตุประมาณหนึ่งโล
แล้วหลังจากนั้นค่ะก็ประสานกู้ภัยลงไปงม
เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมตอนที่เขาเอาเชือกมัด
แล้วก็ใช้รถเครนยกรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมา
ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะคะถึงจะเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้สำเร็จ
ส่วนสาเหตุว่าเอ๊ะทำไมในแบงค์ไม่เป็นอะไรเลย

เป็นเพราะว่าบารมีเหรียญที่ห้อยคอของพระครูสุทธิสุวรรณคุณ
หรือว่าอาจารย์ปั๊มนะคะ
เจ้าคณะตำบลพิกุลออกเจ้าอาวาสวัดดอนเปรง
ที่เจิมยันหน้ารถทำให้แค้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นอุบัติเหตุ
โชคดีนะไม่ได้รับอันตรายอะไรนะคะ ครับ